ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวร่างเล็กแต่แซ่บเวอร์ตัวแม่ตัวมัมตัวมันดาแห่งค่ายกัมมิเก่า
นี่หวายปัญญาริสาหรือว่าปันทิสานั่นเองมาในลุคผมสีแดงจี๊ดจ๊าดหัวใจเลย
ไปออกรายการพี่แจ๊คมา เมาส์บอกว่าเคย เจอ แฟนนอกใจช็อกจนหน้าสั่นเลย อ๋อ สุดฤทธิ์สุด เดช
แต่ล่าสุดคัมแบ็คมาจับไมค์ร้องเพลงจะเป็นยังไงไปฟังกันก่อนค่ะ
ช่วยมาต่อลมหายใจ ให้รู้ว่าอยู่ไปเพื่อใคร เขาร้องประกอบละคร ร้องประกอบละครล่าสุดปกติเห็นแต่เพลงแบบแซ่บๆจี๊ดๆใช่ไหม
อันนี้มาแนวซึ้งคุณผู้ชมแต่ก็ยังแซ่บสมดีกรีตัวแม่
ลุคผมสีแดงสุดสับแล้วก็ comeback มาจับไมค์ร้องเพลงประกอบละครแนว comedy ฮาจกตับเขาว่าอย่างนี้
ไม่ว่าจะแนวไหนหวายเขาถ่ายทอดอารมณ์ได้หมดนะคุณผู้ชมนะ
เพลงแนวซึ้งผ่านไปแต่ถามถึงสเตตัสหัวใจล่ะคะลูกสาวชีวิตจริงเป็นยังไง
นาทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเจ้าตัวก็เลยขอ confirm ความโสดมาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มไม่มีหัก
อยู่ในโหมดรักตัวเองอยู่ได้สบายมากส่วนอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกไปหลายคนฟังแล้วซีดปาก
คุณได้ดูหรือยังรายการพี่แจ๊กกะลีนเราเนี่ยสุดฤทธิสุดเดช
คุณผู้ชมค่ะเป็นประเด็นร้อนเรื่องความรักที่น้องหวายเนี่ยเปิดอก
ทุ่มสุดตัวทุ่มเทเขาแต่เขาดันทุ่มทิ้ง
นั่งรถทัวร์ไปหาแฟนแต่เจอช็อตเซอร์ไพรส์แฟนนอกใจจนหน้าสั่น
งานนี้หวายบอกเลยไม่ได้อยากให้ไปขุดใครเอามาทำร้ายกันนะ
เป็นบทเรียนเรื่องรักที่เธอผ่านมาได้แล้ว
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนโสดมุก
รักครั้งเก่าแบบเลิศๆดีกว่าค่ะ น่าจะช็อกมากกว่าเพราะเราก็เด็กด้วยเราก็ไม่เคยเจออะไรแบบนั้นมาก่อนเราก็เลยบอกว่าสตันไปสักแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่เรื่องมันผ่าน
มากพี่แจ๊คตัวแม่จะแคร์เพื่ออดีตก็ผ่านไปนี่แอบกระซิบถามนะน้องวายบอกว่า
ไลฟ์สไตล์เธออาจจะเป็นแบบนี้แต่จริงโซนเอชงเอเชียได้หมด ได้หมดมันอยู่ ที่ เลิศ
นิสัยมากกว่าแหละที่จะทำได้หรือเปล่า